คุณผู้ชมค่ะมาถึงข่าวที่ทุกคนรอคอยเราก็รอคอยเช่นเดียวกันนะคะ
ดูถ้าจะกลายเป็นดราม่ารายวันไปซะแล้ว
แมทพิรณีด้วยหรือเปล่า นะอันเนี้ยเออ บางคนเขาบอกว่าให้แมทนะไปทำบุญสักเก้าวัดนะ คะ อ๋อทำบุญสงกรานต์ มันก็เลยเป็นประเด็นแบบ ก็ไป ทำมาแล้วไงไปทำคุณสงกรานต์เนี่ย ไปทำทำบุญ เก้าวัดกันมา แล้ว
ไม่จบไม่สิ้นไงคุณคะ เออนะคะล่าสุดค่ะเหตุมันเกิดจากมีคนคอมเมนต์ไปถามคุณสงกรานต์ว่าทำไมวันเกิดลูกอะถึงไม่ไป แต่กลับมามีภาพเออ อืม
สวีทหวานกับรักครั้งใหม่นางเอกดังแมทพิรณี
ตอนนั้นคุณสงการตอบกลับว่าถ้าไปได้ใครจะไม่ไป
ฉันก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ คนก็ตีความไปว่า
หรือคุณพ่อของน้องปีใหม่จะไม่ได้รับเชิญหรือเปล่านะคะ
ไม่ได้รับอนุญาตให้ไปแต่แรกหรือเปล่านะ
แล้วก็คนที่ออกมาเคลียร์แบบชัดเลยนะก็คือคนนี้เลย
คุณแม่สุดสตรองนะคะคุณแอฟทักษะออนนั่นเอง
ขอตอบคำถามเรื่องนี้แล้วกันนะคะ
ว่าวันเกิดลูกสาวไร้ไงคุณพ่อเนี่ยมันเป็นแบบนี้คุณแอฟว่ายังไงคะ
ตอบได้ชัดเจนเลยค่ะว่าไม่ได้มีการไม่ให้ไป
แล้วก็แอปเชิญค่ะเชิญทั้งคุณสงกรานแล้วก็เชิญคุณพ่อคุณแม่คุณสงกรานด้วยค่ะ
แล้วก็คือถ้าจะเอาชัดเจนนะคะก็เชิญจริงเนี่ย
ให้คิวตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าก็คือก่อนวันเกิดลูกนะคะ
แล้วก็ คุณสงการก็ไม่ได้มาแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงวันเกิดอะนะ
แล้วก็ พอถึงวันเกิดก็คือวันที่หนึ่งก็มีการเชิญล่วงหน้าค่ะ
คือเชิญคือก็บอกชัดเจนค่ะว่าเชิญมาพิธีทางสงฆ์ก็คือแบบเลี้ยงพระนะคะ
แล้วก็แบบถวายสังขทานอะไรอย่างนี้ค่ะเลี้ยงพระแล้วก็
แล้วก็เชิญร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยเพราะว่าตอนกลางวันเราก็เลี้ยงวันเกิดปีใหม่
เขาก็มีการตอบมาล่วงหน้าตอบมาวันที่สามสิบเอ็ดมั้งคะค่ะ ว่าไม่สะดวกมาร่วมงาน
ก็เป็นความล่วงหน้าวันหนึ่งเนาะนะคะเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวอะไรของเขานะคุณ
ยังวนเวียนอยู่กับประเด็นเรื่องนี้แหละโดยเฉพาะสาวแมทนะคะ
คือวันนี้ในโซเชียลก็มีการแชร์ข่าวจากเพจหนึ่งนะที่เขาบอกว่า
ตอนนี้มีข่าวลือเรื่องใหม่ว่าไฮโซแพทเนี่ยไฮโซแพทเคยเป็นคนรักเก่าของคุณแมทนะ
หลายคนคงจำกันได้นะคะตอนนี้ค่ะหัวใจกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งแล้วนะ
แล้วก็สาวคนที่ว่าค่ะไม่ใช่ใครคนไหนอื่นไกลเลย
ก็คือดารานางแบบเด็กแนวนะคะ
อย่างคุณหลินนั่นเองนะแฟนเก่าโทนี่คุณผู้ชม
แต่อย่าเพิ่งฟันทงกันนะคะรอเจ้าตัวเนี่ยเคลียร์กันเองแล้วกันนะคะ
เพราะนอกจากไฮโซแพทย์นั้นยังมีข่าวลือว่า
อาจจะหวนกลับไปคบกับฟอยด้วย
แฟนเก่าของเธออีกด้วยค่ะ
เออนะคะมันอีลุงตุงนังมากตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ยังมีข่าวลือนะว่าพลอยนะคะกับนักร้องคุณแพรคณิตกุลเนี่ย
อาจจะเลิกกันหรือเปล่านะคะ ใช่คือมีแหล่งข่าววงในเนี่ย
เขาออกมาบอกว่าคู่นี้เนี่ยตอนนี้
น่าจะยุติความสัมพันธ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันตอกย้ำด้วย
สื่อโซเชียลมีเดียตอนนี้ไม่ค่อยมีภาพหวาน
แถมยังมีโพสต์ล่าสุดจากคุณแพลวที่อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณฟรอย
และในงานวันเกิดของคุณฟรอยเนี่ยก็ไม่มีสาวแพลวไปร่วมเฟรมด้วยนะคะ
แต่ว่าลินมัชนดเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะมีข่าวกับหนุ่มเยอะมาก
ก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่เลิกรากันไปกับโทนี่รากแก่นแล้วคุณหลินเนี่ยก็ตกเป็นข่าวว่าเอ้ย
แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวกับไฮโซแพทย์อีกก็ไม่รู้ล่ะค่ะ
ว่าตอนนี้ใครคือตัวจริงที่จะครองหัวใจของเธอเดี๋ยวรออัปเดตกันดูอีกที
ในบางคอมเมนต์เขาบอกว่าดีแล้วแหละถ้าลินได้กับคุณแพทย์จริง
ถ้าเป็นแฟนกันจริงอะนะเออก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับซันนี่อะไรแบบนี้เลยนะคะ
แต่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสงสารแพทย์อันนี้สืบเนื่องมาจากกรณีคุณแมท
เดี๋ยวรอว่ากันอีกทีนึงนะคะตอนนี้มีหลายทีมเหลือเกิน